ส่วนเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงไปเล่นน้ำเหมือนกันนะฮะ
มีเด็กสามคนนะครับคนโตเนี่ยเป็นพี่สาวอายุสิบสามปีนะฮะ
ก็พาน้องชายสองคน คนหนึ่งสี่ขวบอีกคนนึงห้าขวบ
นะครับก็ไปเล่นน้ำที่ตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน
นะครับ ก็เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเด็กจมน้ำไปสองคน ก็ไปงมหากันนะครับ

ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยมีคนมุงดูอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ก็นักประดาน้ำใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาที
เสียชีวิตแล้ว หลังจากนั้นก็งมต่อนะฮะเพราะว่ายังเหลือพี่ชายที่อายุห้าปี
เป็นพี่น้องกันอีกคนนึงที่ยังไม่เจอ ห่างไปอีกสักสิบนาทีห่างจากจุดที่เด็กคนแรกที่เจอห้าสิบเมตร
ก็เจอพี่ชายที่อายุห้าขวบนะครับนำทั้งสองคนขึ้นมา ในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
มีพี่สาวอายุสิบสามปีที่อยู่ที่ข้างบน ทั้งสองก็ร้องไห้เสียใจนะครับ
พี่สาวของเด็กทั้งสองเนี่ยนะร้องไห้เสียใจตลอดเวลาพร้อมกับกล่าวขอโทษน้อง
ขอให้น้องฟื้นขึ้นมา คือใครเห็นก็แบบโอ้โหสงสารมาก นะสงสารมาก อืม ใช่ ค่ะ
เด็กหญิงอายุสิบสามปีที่เป็นพี่ของเด็กชายทั้งสองคนที่จมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
บอกว่า เด็กชายทั้งสองคนที่เป็นน้องชายแล้วก็ตัวเอง
อยู่ที่ตำบลประหลานอำเภอพยักษ์ขภูมิพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
แล้วเดินทางมาเยี่ยมตากับยายที่บ้านเม่นใหญ่ตำบลแก่งเลิงจาน
วันนี้พากันมาเล่นน้ำที่บริเวณเนินทรายของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานนะ
พอเล่นเล่นกันอยู่น้องก็ตะโกนบอกให้ช่วยเพราะว่า ลงไปแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามันเป็นช่วงน้ำลึก ซึ่งตัวเองก็พยายามที่จะไปช่วยดึงน้องขึ้นมา
แต่ช่วยไม่ได้ทั้งสองคนเลยวิ่งไปเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้มาช่วย
แต่มาถึงก็ไม่ทันแล้วน้องหายไปทั้งสองคนแล้ว
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วก็มางมขึ้นมานะครับ
พี่สาวบอกว่าเคยมาเล่นน้ำแถวนี้แล้วนะมากันเมื่อเย็นเมื่อวานนี้
แต่มาเล่นแค่แป๊บเดียว วันนี้ก็เลยชวนกันมาเล่นอีก
แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำให้น้องต้องจมน้ำเสียชีวิตสองคน
เดี๋ยวเปิดเทอมนี้เนี่ยทั้งที่น้องคนหนึ่งจะขึ้นป๑แล้ว
น้องอีกคนนึงจะขึ้นอนุบาลสอง ปรากฏว่าต้องมาจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่
น้องเขาบอกว่าพี่อิงตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกช่วยด้วยตรงนี้ลึกหนูก็บอกว่าไหนเอิร์ธแล้วทีนี้หนู
พาน้องขึ้นมาหนูพาน้องขึ้นไม่ได้หนูก็ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วหนูก็สะบัดเลย ไม่สะบัดนะ
หนูก็จะช่วยน้องให้ขึ้นมาหนูหาดินที่มัน ไม่ตื่นจ้ะหนูก็ทำไม่ได้ ทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ จ้ะ เคยมาเล่นเมื่อวานนะแต่มาเล่นไม่นานเลยเล่นแถวๆตรงนู้น บ่อนี้เคยมาเล่นไหมลูก สงสาร
มากนะคือน้องเองก็คือไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยอะทั้ง
ใช่ บอกเมื่อวานมาเล่นแล้วเล่นแป๊บเดียว ก็คงคิดว่าไม่น่ามีอะไรวันนี้ก็มา
เล่นอีกคือมองอย่างเงี้เหมือนกับว่ามันมันไม่น่าจะลึก ใช่ค่ะคือมันจะมีบางช่วง
ที่เหมือนอยู่ดีเป็นร่องลึกลงไปเลยอะไม่ใช่แบบค่อยลาดแล้วลึกนึกออกมาลึกแบบปุ๊บ
ลงไปอย่างเงี้ย ก็น้องสองคนลงไปแล้วตะโกนเลยบอกพี่ช่วยด้วยเนี่ยพี่ดึงไม่ทันฮะจมหายไปเลย ชาวบ้านแถว
นั้นบอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังขายของอยู่ที่บ้านนะครับแล้วพี่
สาวของเด็กทั้งสองวิ่งมาบอกบอกว่าน้องจมน้ำก็รีบวิ่งไปดู
กันแต่พอไปถึงอะคือไม่เห็นเด็กแล้ว ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็โทร
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วตำรวจก็ให้ชุดประดาน้ำมางมนะครับแต่ที่สุดแล้วก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน ซึ่ง
เจ้าหน้าที่ฝากแจ้งน้องหนูทุกคน ยิ่งช่วงนี้ปิดเทอมด้วย
จะไปเล่นน้ำเนี่ยหนึ่งแน่นอนคือต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้
ตรงไหนตื้นตรงไหนลึกยังไงโดยเฉพาะคนที่ไม่คุ้นเคยกับพื้นที่
คือไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยเนี่ยไม่อย่าไปเล่นแน่นอนเนี่ย
ที่สำคัญคือต่อให้มีผู้ใหญ่ไปด้วยต้องถามคนในพื้นที่ก่อน
ว่าเออลุงครับป้าครับพี่ครับน้าครับอันนี้มันเล่นได้ไหม
มันอันตรายไหมอันนี้ต้องถามเขาก่อน